ช่วงนี้ฝนตกก็ยังเคยคิดอยู่เลยว่าเออขี้เกียจไปคาแคร์
เวลาจะล้างรถไปซื้อพวกเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงจากเน็ตมาดีไหม

มีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนึงเนี่ยเสียชีวิตขณะที่กำลังล้างรถ
คือมือเนี่ยกำลังกำลังถือเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงอยู่เลย
แล้วเสียชีวิตคือคงจะเป็นเพราะว่าไฟมันรั่วไฟมันช็อต
เขากำลังล้างรถป้ายแดงอยู่ด้วยนะคะ
ครับรถก็เพิ่งซื้อมาได้ไม่เท่าไหร่เอง
แล้วก็ตัวเองเพิ่งซื้อเครื่องฉีดน้ำนั้นมาจากเน็ตซื้อออนไลน์
ไม่รู้ว่ามันคงไม่ได้คุณภาพหรือว่ายังไงนะฮะ

เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้น
แล้วซ้ายมือของบ้านก็เป็นที่จอดรถ
ทะเบียนสศแปดสี่สามเก้าจอดอยู่
แล้วข้างรถฝั่งคนขับเนี่ยก็มีศพของนายนวพลทองเติมอายุสามสิบสองปี
เป็นช่างภาพศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเสียชีวิต
ซึ่งนอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถเลยค่ะ
แล้วมือซ้ายเนี่ยยังกำเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงอยู่

ปรากฏว่ามีรอยไหม้จนผิวหนังผู้พอง
แล้วก็ตรวจสอบจากตัวเครื่องอัดฉีดแรงดันสูงเครื่องฉีดน้ำนี่แหละค่ะ
ปรากฏว่ายังเสียบปลั๊กคาไว้อยู่เลย
พอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะญาติที่มาพบเนี่ยพยายามใช้ไม้เขี่ยดึงปลั๊กออก

ว่าผู้ตายเนี่ยเพิ่งจะสั่งซื้อเครื่องล้างอัดฉีด
ฉีดน้ำแรงดันสูงมาจากเฟซบุ๊กแล้วก็เพิ่งเอามาลองใช้
คือเพื่อนบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บ้านหลังนี้นายนวพลอยู่กับพ่อแม่แล้วก็ภรรยา
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุก็คือเมื่อวาน

เหลือนายนวพลอยู่คนเดียว
ปกติเนี่ยนะคะนายนวพลก็จะล้างรถเป็นประจำ
ทีนี้เพื่อนบ้านเนี่ยวันนั้นพาลูกสาวไปซื้อขนม
แล้วระหว่างที่เพื่อนบ้านเดินผ่านหน้าบ้านนายนวพล
ลูกสาวเห็นเห็นว่าทำไมนายนวพลนอนอยู่ที่พื้นข้างรถ
แล้วมือมีรอยไหม้ลูกก็เลยบอกพ่อที่เป็นเพื่อนบ้าน
ทีนี้พอเพื่อนบ้านมาดูก็มีการโทรแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบ
แล้วก็จากการตรวจสอบจากบุคคลใกล้ชิด
ก็รู้มาว่านายนวพลซื้อเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมาจากออนไลน์
แล้วเอามาใช้ล้างรถป้ายแดงของตัวเอง
แต่ว่าตอนที่ล้างรถถูกไฟดูด
อันนี้สภาพปลั๊กไฟตอนที่เสียบเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะ
ทีนี้วันที่เกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้าน
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งภรรยาเลยไม่มีคนเห็น
ไม่มีใครสามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้
โดยตำรวจสภบางศรีเมืองที่นนทบุรี
ก็เลยต้องเอาเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง
ไปให้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบก่อน
ว่าเอ๊ะเพิ่งซื้อมาแล้วทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้
มันมีไฟรั่วอะไรไหมจากเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง
หรือว่าที่ปลั๊กไฟมันมีกระแสไฟฟ้ารั่ว

ก็ส่งให้มูลนิธิส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อผ่าชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ